ตัวนี้ พอรถมันมาจอดปั๊บนะ

เขาไม่กล้าออกก็ใจดีนะฮะ
บอกว่ากู้ภัยนะฮะเอารถมายกหน่อย
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเอาแมวออกเดี๋ยวกลัวมันจะเป็นอันตรายครับ
ได้แล้วได้แล้ว มาช่วยมาช่วยลูก ป๋าดึงคอดึงคอดึงคอดึงคอ กลับกลับกลับ ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ โอ้มาได้แล้วรอดแล้วลูกรอดแล้ว รอดแล้ว
สวยสวย

เคไหม นะ โอ้ยไม่เป็น
หนูชื่ออะไร หนูชื่อแนนค่ะ

รถยกมาถึงแล้วแต่ยังไม่ทันยก
ตำรวจทางหลวงตัวใหญ่ใจดีคนนี้นะฮะ
โอ้โหมาถึงปั๊บนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ประทับใจขึ้นเลยแหละนะครับ
คนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ฮะ
เหตุเกิดบนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดกรุงเทพชนบุรีครับ
รถเก่งคันนี้เนี่ยมาจอดข้างทางจู่
มันมุดเข้าใต้ท้องครับแล้วหายไปในห้องเครื่อง คือพี่คนขับเจ้าของรถเขาก็กลัวเดี๋ยวออกรถไปแล้ว
ลูกแมวมันล่วงลงมามันอาจจะเป็นอันตรายนะ
โอ้โหพ่อคุณใจดีจริง
ประสานรถกู้ภัยมาบอกพี่มาลากไปอู่ก่อนเถอะ

ปรากฏว่าตำรวจทางหลวงผ่านมาครับ
ก็เลยช่วยกันดึงลูกแมวออกมาจากท้องรถได้สำเร็จ
แล้วก็เห็นไหมฮะถามคุณชื่ออะไร

ชื่อแนนปั๊บตั้งชื่อไอ้แมวตัวนี้เลย

แล้วแนนไปอยู่ไหน
พี่ตำรวจตัวใหญ่ใจดีคนนี้เอากลับบ้านไปให้แม่บ้านดูแลต่อครับ

ชาวเน็ตชาวเน็ตบอกว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหมแนน

เบียนรถน่ะที่น้องแนนเข้าไปเมื่อกี้ทะเบียนรถอะไร

นี่เจ้าของรถเขาไม่ได้เข้ามาตอบให้ว่าทะเบียนเท่าไหร่

เอ้ยเอาขนาดนั้น ที่หมวกเหรอ

กันยา สามสิบยังมีเวลาอย่างพี่ต้นบอก
ท่านเจ้าของรถท่านได้ยินเสียงนี้คนรอเพียบ